รุบมือบึ้มม็อบกปปศนะฮะ
ตำรวจไปตามรวบตัวได้แล้วเมื่อวานนี้มีการออกมาแถลงข่าวด้วย
ในการ รวบตัวมือขว้างระเบิดที่ใส่กลุ่มกปปส.ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ครั้งนั้นก็มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็มีทั้งผู้บาดเจ็บด้วย
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายกฤษดาชัยแคร์
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งไปก่อเหตุปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.
ขณะที่ปักหลักบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้า
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายราย
หลังก่อเหตุก็ได้หลบหนีการจับกลุ่มไปกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ต่อมาตำรวจไปพบความเคลื่อนไหวอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
จึงได้ประสานความร่วมมือในการจับกลุ่มครั้งนี้
เบื้องต้นนายกฤษดาให้การรับสารภาพภายในห้องประชุมกองกำกับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ต่อหน้าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสื่อมวลชน
ก็สารภาพว่าทำจริงและสำนึกผิดเอง
ส่วนที่ก่อเหตุเนื่องจากว่าตอนนั้นคับ
แค้นใจที่ฝ่ายตัวเองเนี่ยถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ครับ
ฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเป็นการกระทำของเราจริงๆ ครับครับผม กี่ครั้งแล้วคะพี่ที่เกิดเหตุความวุ่นวายที่เราอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยค่ะ อ่าที่เป็นนัดของครับผม
ตอนนั้นมีปัจจัยอะไรหรือมูลเหตุอะไรที่ทำไมถึงทำให้เราตัดสินใจที่จะ ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น
ผมเข้าร่วมการชุมนุมมา ตลอด
ตั้งแต่ที่ผ่านฟ้า แยกราชประสงค์

มีความรู้สึกว่าทางฝ่ายเราความรู้สึกตอนนั้นนะครับ

ดีดีไม่ไรว่าว่าเลยว่าเลยเข้าใจ

ฉะนั้น ไม่ควรที่มีใครจะมาทำอะไรตามใจอย่างนี้ได้

ว่าเออคุณทำอะไรตามใจอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็เลยสวมบทบาทผู้รักษากฎหมาย

พอเห็นมีคนเจ็บคนเสียชีวิตเยอะ

รู้สึกผิดไหมคะ?

แต่ตอนนี้รู้สึกมาก

ตำรวจไทยเองประสานกับตำรวจกัมพูชา

ทำให้นายกฤษดาที่ตอนแรกหนีไปที่กัมพูชา

ก็เลยถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ